ชมดูค่ะช้างป่าอยู่ใกล้ใกล้แบบนี้เลยอุ้ยตื่นเต้นจริงจริ
เลยค่ะ อรุณสวัสดิ์ค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพ
อากาศกันแล้ววันนี้รับหน้าที่โดยชิสานะคะจุดนี้เป็นจุดชมวิวจุดชมช้าง
ค่ะคุณผู้ชมเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่สัตว์
น้อยใหญ่ก็ดีอกดีใจเพราะว่าอากาศดี
เกษตรกรก็เตรียมพลิกหน้าดินเตรียมทำการเกษตรกันแล้วนะคะ
แต่ตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยเพราะว่าใกล้ประเทศไทยมีไซโครนลูกนี้อยู่นะคะ
อาจจะทำให้ช่วงสัปดาห์หน้ามีฝนตกในระยะยาวด้วยค่ะ
ตรวจสอบสภาพอากาศเพื่อเตรียมพร้อมรับมือกันตั้งแต่วันนี้
ถึงวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมกันหน่อยค่ะ
ภาคเหนือและภาคอีสานมีฝนฟ้าขนองร้อยละสามสิบถึงหกสิบของพื้นที่
ลมกระโชกแรงนะคะฝนตกหนักบางแห่งอุณหภูมิเฉลี่ย ยี่สิบถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสค่ะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกฝนฟ้าขนองร้อยละสามสิบถึงหกสิบของพื้นที่
ลมกระโชกแรงฝนตกหนักในบางพื้นที่อุณหภูมิเฉลี่ย ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส
คลื่นในทะเลอ่าวไทยสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ
ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะคะมีฝนฟ้าขนองร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่
ฝนตกหนักบางแห่งอุณหภูมิ ยี่สิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส
คลื่นสูงราว หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ
สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็มีฝนตกเช่นเดียวกัน
โอกาสเกิดร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่
ลมกระโชกแรงอุณหภูมิโดยเฉลี่ย ยี่สิบห้าถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสนะคะ
ใครที่ใช้ช่วงเวลาวันหยุดออกไปท่องเที่ยวนะคะ
ก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองรักษาสิ่งแวดล้อม
และหากไปท่องเที่ยวธรรมชาติชมสัตว์ป่า
ก็อย่าไปส่งเสียงดังทำอันตรายหรือให้มันตกใจ
ไม่อย่างนั้นแล้วก็คุณอาจจะอยู่กับในธรรมชาติอย่างไม่มีความสุขก็ได้
ว่าแล้วตอนนี้ขอเงียบเสียงก่อนนะคะแล้วกลับมาเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ เธอไม่ไปไหนเพราะเธอ